มาดูเหตุนี้ที่จังหวัดสระบุรีนะฮะ
คือชาวบ้านได้ยินเสียงหมามันเห่าไม่หยุดเลย

พอเดินออกไปดูเห็นหมากำลังรุมเห่านี่ฮะ
เจ้าจอราเข้ความยาวกว่าสองเมตร
ชาวบ้านกรี๊ดลั่นเลยตกใจจราเข้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ดีที่ยังมีหมาเห่าหมามันคงเห็นแล้วมันก็ลุมเห่าอยู่นะฮะ
ชาวบ้านก็เลยรู้ว่ามีจราเข้อยู่ตรงนี้
แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาเลยครับ
เข้ามานี้เอาผ้าคลุมหัวจราเข้
แล้วก็จับจอราเข้เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
หรือว่ามันหลุดมาจากที่ไหนก็ต้องส่งกลับที่นั่นนะครับ
นี่ฮะจราเข้ตัวใหญ่นะฮะความยาวสองเมตรกว่าเกือบสามเมตร
เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยูจุดหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
ช่วยกันจับเอาไว้ได้เมื่อคืนนี้กลางดึกกลางเดินสักตีสองนะฮะ
หลังได้รับแจ้งจากนายยุทธพงศ์ตันมาอายุ สี่สิบหก ปี
เป็นชาวบ้านที่ตำบลกลุ่มหักพื้นที่หมู่สามอำเภอหนองแคร์
บอกว่าโอ้โหพี่ครับจอราเข้ตัวมันใหญ่มากกำลังจะคลานเข้าบ้านเลยนะฮะ
ซึ่งบ้านอยู่ตรงข้ามคลองน้ำระพีพัฒน์หลังสนามกีฬาหนองแคอำเภอหนองแค
พี่ช่วยมาจับจอราเข้นี้ไปหน่อยฮะผมกลัวมันเข้ามาในบ้านแล้วนะครับ
ปฏิบัติการครั้งนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้กำลังไป ห้าถึงหก คนเข้าช่วยจับ
เมื่อไปถึงนะฮะก็พบว่าสุนัขมันกำลังรุมเห่าเจ้าจราเข้ตัวนี้อยู่
อยู่ที่หน้าบ้านใกล้กับป่าซึ่งจราเข้เนี่ยมันนอนอยู่นะคุณ
มันไม่ได้หนีไปไหนหมาล้อมไว้หมดแล้ว
หมาล้อมหมารุมเห่าไว้ตรงนี้จราเข้ก็ไม่ได้ไปไหนเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่เอ๊ะเอายังไงดีกับการจับจอราเข้ตัวนี้
ใช้ผ้าครับใช้ผ้าดิบสีขาวโยนลงไปก่อน
ปิดตาจอราเข้ไว้ก่อนทำเหมือนกับตอนที่ไปเคยจับตัวเงินตัวทองนะฮะ
ปิดตามันไว้มันจะได้มองไม่เห็น
แล้วก็เมื่อเห็นว่าจังหวะที่จราเข้ มันดิ้นต่อสู้
แล้วก็ค่อยสงบลงเจ้าหน้าที่ช่วยกันกดตัวมันเอาไว้เลยนะครับ
จับปากจับขามัดเอาไว้เลยจนสามารถจับได้เป็นผลสำเร็จนะฮะ
ใช้เวลาไม่นานมากโดยที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะฮะ
จากนั้นเอาสายวัดมาวัดเลยนะฮะก็วัดได้ความยาวของจราเข้ตัวนี้คือ
ประมาณสองเมตรสิบเซนติเมตร
นำตัวมาที่ที่ว่าการอำเภอหนองแคร์นะฮะเอามาลงทะเบียนหน่อย
เจ้าเป็นใครมาจากไหนมาลงทะเบียนดูสินะฮะ
เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยูยังบอกอีกนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย
มีชาวบ้านเห็นจราเข้ลอยคออยู่ที่คลองสิบระพีพัฒน์
ก็สงสัยว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันกับที่ชาวบ้านเคยเห็น
ทีนี้ถ้าจับได้แล้วนะฮะก็จะส่งให้กับประมงอำเภอหนองแคร์ต่อไป
ส่งเมื่อคืนก็ไม่ได้เพราะเมื่อคืนประมงยังปิดอยู่ใช่ไหม
กลางค่ำกลางคืนก็ต้องควบคุมตัวจราเข้ไว้จนถึงเช้า
เช้านี้เอาไปส่งให้ประมงแล้วให้ประมงจังหวัดแล้ว
แล้วก็ต้องตรวจสอบต่อนะว่ามันคือตัวเดียวกับที่ชาวบ้านเคยเห็นหรือเปล่านะฮะ